เป็นข่าวตอนแรกข่าวนำมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นข่าวที่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเรื่องเป็นอะไรกันแน่
เพราะไปพาดหัวเรื่องของลูกสาวของผู้ร้อง
คือคุณสุนันลูกสาวไปแข่งอยู่ที่ต่างประเทศ

แต่ทีนี้ความเข้มข้นมันอยู่เมื่อ
คนเริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกสาวเขาเรื่องนั้น
แล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนอย่างนี้ภาษาเราคือ
เรื่องที่ประชาชนร้องเรียนว่าข้าราชการจะทุจริตเรียกรับเงินจากเขา

เมื่อวานี้แม่ลูกนะคะมานั่ง

ลูกสาวมีชื่อเป็นเจ้าของตึกในช่วงระยะที่๒
ที่สร้างตึกเพิ่มอีกสองตึกนะคะก็เลยมากันสองแม่ลูก

รวบรวมได้ในคำตอบก็คือว่า

ทั้งทั้งที่จริงแล้วเริ่มต้นเนี่ย
ก็ให้ช่างซึ่งก็เป็นข้าราชการนั่นแหละ
เป็นคนออกแบบแล้วก็ดำเนินการให้หมด
แล้วก็ได้รับใบอนุญาตจนเปิดใช้อาคารนะคะ
เรื่องเนี่ยมาแบบนี้แต่ทีนี้ตอนท้าย
ในรายการเราเนี่ยตอนแรกกะจะยังไม่เปิดเรื่องนี้

เพราะประเด็นหลักของเธอคือเธอร้องที่ข้าราชการ

ก็มีเรื่องที่พูดถึงพาดพิงกันว่า
คุณสุนันเองเจ้าของตึกสี่ห้าหลังที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ก็โดนร้องเช่นกันเขาก็ต้องตรวจสอบ

ตึกของคุณสุนันเนี่ยผิดแบบต่อเติม
แล้วนี่ยังไม่รวมตัวละครอื่นที่ออกมาในข่าวอีกนะคะ
ว่ามีปัญหาพิพาทพาดพิงกันแบบไหน

พูดละเอียดยิบเลยว่าตอนที่ไปทำอาคารเนี่ยนะคะ
ใครเป็นคนคุมใครเป็นคนตัดสินใจ
ค้างค่าจ้างเขาด้วย
ลักษณะแบบนี้เริ่มมีออกมามากขึ้นมากขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าจะเอาเรื่องแรกก่อน
เรายังคงอยู่ที่เส้นหลักของเรื่องนะคะ
คือเรื่องของการที่ไปร้องว่าเธอน่ะถูกเรียกรับเงิน
โดยที่เธอก็สงสัยว่าน่าจะเป็นขบวนการ
แล้วหนึ่งในขบวนการคือเป็นข้าราชการท้องถิ่นด้วย

ว่าที่บอกว่าแบบจัดการเสร็จสับหมดทุกอย่าง

ไม่ได้มีการต่อเติมไม่ได้ผิดแบบ
ไม่ได้รับรู้เรื่องราวความผิดพลาดแบบนี้จริงหรือ
แล้วทำไมโดนร้องเป็นเรื่องราวเหมือนกัน
วันนี้ค่ะ สามท่านจะคุยกันกับดิฉัน
และแน่นอนค่ะว่านายกกับประหลัดไม่ได้มา
อยากให้มานะคะไม่ได้มาแต่อยากให้มา

แต่ว่านายกเองค่ะก็ได้มอบหมายให้

ให้มาชี้แจงว่าตกลงแล้วกระบวนการทั้งหมด

ถ้ามันผิดพลาดหรือมีปัญหาทำไม

เทศบาลตำบลบางพีน้อยจังหวัดสมุทรปราการ
พอบุญช่วงสุ่มเหมนะคะ
แต่บอกก่อนท่านเพิ่งมารับตำแหน่ง
สักกุมภาห้าแปดก็มาหลังของเรื่องแล้วนะคะ

สองตัวละครท่านนี้ในข่าวเนี่ยสำคัญ
เพราะจะเล่าอีกด้านหนึ่งเลยว่าอ่า

ก็ต้องบอกอีกด้านด้วยว่าพี่สุนันก็โดนร้องแบบนี้นะคะ
สองท่านก็คือประธานสภาเทศบาลตะบนบางพลีน้อย
จังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณจรินเอี่ยมยัง

เพราะว่าธุรกิจอยู่ติดกันเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ในนามของผู้ที่ร้องเรียนคุณสุนันนะคะ
คุณอารีอัคระจุธารัฐสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ที่ปูให้ยาวหน่อยเพราะว่า

แล้วยังไม่นับเอกสารที่ทั้งสามท่านเตรียมมา
ที่รายการของดิฉันนี่มันอิลุงตุงนังจน
เอ้า ตกลงแล้วเรื่องเนี่ย
ไม่ได้อยู่แค่ข้าราชการกับประชาชนแล้วหรือ

ไม่ได้เตรียมครับ
มาที่ผอบุญช่วงค่ะ
อย่างแรกคือถ้าสมมุติเราพูดถึงเฉพาะตัวละครในข่าวหลักนะคะ

ท่านแรกนายกเพราะโดนพาดพิง

คือที่เป็นข้าราชการแล้วก็ออกแบบให้ด้วย

ซึ่งท่านนั้นตอนนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้แล้ว

แล้วผอเนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อกุมภาห้าแปด

ก่อนมาไม่รู้เรื่องว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้
พอมารับตำแหน่งก็รู้ว่ามีการร้องเรียนก่อนหน้านี้แล้ว ค่ะ
พอมารับตำแหน่งท่านนายกก็ว่าต้องมีการออกคำสั่ง

ก็ออกคำสั่งตามมาตราสี่สิบ หนึ่ง สอง สาม อ่า
คือระงับห้ามใช้และให้แก้ไข
คือให้โอกาสเขาแก้ไขอาคาร
เนื่องจากมีการตรวจสอบว่ามีการก่อสร้างผิด
ไปจากแบบที่ได้รับอนุญาต
จาก เจ็ดสิบเก้า ห้องเป็น เก้าสิบห้า ห้อง

ตอนที่ดูเรื่องนี้เนี่ยคือมีคนร้อง
ซึ่งคนร้องคือคุณอารีเรียนเข้าใจถูกนะคะ

ใช่ไหม คุณอารีร้องว่าใช่ครับ

ทีนี้เรื่องที่มาเนี่ยเอาเฉพาะประเด็นก่อนนะคะ

ว่าที่นี่โดนร้องเนี่ยหนึ่งสร้างผิดแบบจากขอตึกละเก้าสิบ
ตึกละเจ็ดสิบห้าตึกละเจ็ดสิบเก้าห้อง
แท้จริงแล้วใช้ เก้าสิบห้า ห้อง
อันนี้ประเด็นแรกเขาโดนร้องเรื่องอะไรคะ
ประเด็นหลักๆคือ เพิ่มเติมเมื่อห้องพักชั้นล่าง ใช่ไหม
แล้วก็ต่อเติมระเบียงด้านหน้าอาคาร
ระยะล่นถอย จากอาคารถึงแนวเขตที่ดินด้านหลังอาคาร ค่ะ
ก่อสร้างตำแหน่งอาคารผิดช่อง ผิดตำแหน่ง

ก่อสร้างบันไดผิดผิดตำแหน่ง

บันไดหลักนะฮะบันไดขึ้นขึ้นขึ้นสู่อาคาร
แล้วก็ก่อสร้างพื้นที่หลังคาเพิ่มเติมจากที่ได้รับอนุญาต ค่ะ
และมีการก่อสร้างห้องเก็บของที่บริเวณชั้นหก
ซึ่งผิดไปจากแบบที่ได้รับอนุญาต
ก็โดยหลักหลักประมาณนี้ ทีนี้ค่ะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการร้องในคราวเดียวไหมคะ?
คือตึกของคุณสุนันเนี่ยโดนร้องในคราวเดียวไหมคะ?
หรือมามีเป็นระยะเป็นระยะเป็นระยะคะ
ร้องในคราวเดียวครับเก้าประเด็นหรือสิบสองประเด็นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรคือไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้แหละ

โดนร้องโดยผู้ร้องมีคนเดียวคือคุณอารีป่ะคะ

เป็นคุณอารีหรือคุณอารีและอื่นคนอื่นมีไหมคะ?

คุณอารีไปร้องตึกของคุณสุนันก่อนหรือหลังที่คุณสุนันร้องปั๊มของคุณอารีคะ
คุณสุนันร้องปั๊มผมก่อนครับ
เขาร้องปั๊มเรานานแค่ไหนแล้วเราถึงไปร้องตึกเขาคะ
ประมาณเป็นปีครับเป็นปีครับ
คือจากข่าวที่ออกมาเนี่ยคือคุณสุนันเอาอย่างนี้นะคะที่ฉันไล่เรียงลำดับแบบนี้อย่าหาว่าอย่างนี้
คือเขาสร้างตึกเสร็จแล้ว เขาสร้างตึกเสร็จแล้วเขาเปิดใช้แล้ว ครับผม
แล้วคุณอารีเนี่ยจะมาสร้างปั๊มแก๊สข้างใช่ไหมคะ
แล้วเขาร้อง เขาร้องคุณเลยไม่ได้สร้าง ครับ

ซึ่งตอนขุดดินขออนุญาตเสร็จยังคะ
ช่วงนั้นนี่ขอใบอนุญาตใบหนึ่งแล้วออกมาใบหนึ่งแล้วครับ
ใบนี้ใบนี้อนุญาตให้เราทำอะไรได้บ้างคะ?

ก็แปลว่าพื้นที่ให้เราสร้างแล้ว
ใช่ครับไปให้อนุญาตให้ก่อสร้างแล้ว ค่ะ

บังเอิญเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องดินเรื่องดินสไลด์อะไรด้วย
อันนี้ผมพูดตรงละเอียดเลยนะฮะ
มันมีดินสไลด์มาก็มีการหยุดแล้วเราก็ซ่อมแซมดินสไลด์ที่ เข้ามาปุ๊บเขาก็ นั่นคือการเรื่องร้องเรียนมาตลอดเลยเขา ร้องมาคัดค้านไม่ให้มีให้การสร้างปั๊มแก๊สไม่ ให้สร้าง อ่า อ่า ค่ะ แล้วที่บอกว่าพอเขาร้องปุ๊บเราต้องหยุดสร้างเนี่ยหยุดสร้างไปนานแค่ไหนคะ เกือบปีครับ พอเกือบปีแล้วกลับมาสร้างได้ไงคะ ก็ วิ่งหาความถูกต้องนะครับมา แสดงให้กับเอ่อ อ่า

ที่ไม่ยอม ออกให้ไม่ให้เราทำต่อครับ

ว่าเรามีสิทธิเป็นประชาชนแล้วได้สอบถามไปยังทางจังหวัดเรียบร้อยแล้ว
ผังเมืองเรียบร้อยแล้วว่าเราสามารถสร้างได้

จนเราได้รับอนุญาตให้กลับมาสร้างอีกครั้ง
ก็สร้างจนเสร็จป่ะคะ สร้างจนเสร็จเสร็จแล้วเนี่ย มีเรื่องอะไรกันต่อคะถึงไปร้องเขา จนเสร็จครับ
เขาก็ร้องอยู่ตลอดไม่ยอมแล้วจนพาคนมา ประท้วง
ใกล้เสร็จแล้วมาปิดหน้าปั๊มเลย
ปิดที่ก่อสร้างอะครับ ปิดที่ก่อสร้างหน้าปั๊มเราตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จ

ทีนี้เดี๋ยวนะคะคือในระยะที่พอกลับมาสร้างได้
เป็นระยะที่คุณสุนันร้อง
ร้องตลอดแล้วลักษณะแบบนี้ที่คุณอารีบอกเนี่ยมีกี่ครั้งคะ
ที่รวมคนมารวมคนแค่ครั้งเดียวเพราะ
ทหารมาสั่งให้เขากลับเขาก็ไม่กล้าอีกเลยเพราะทหารสั่งห้าม
ห้ามทำอย่างนี้เพราะขณะนั้นคอสชประกาศอยู่ห้ามชุมนุมเกินห้าคน
เขาขึ้นป้ายเชิญชวนเย้ยกฎหมายคอสช.
ค่ะ ค่ะ ครับ นี่คือสิ่งที่เขาทำแบบ

พอคุณอารีเปิดปั๊มใช้ไปนานแค่ไหนถึงไปร้องตึกเขา
ก็ พร้อมๆกันนะครับพอเริ่มเปิดก็ร้องเลยครับ
ซึ่งเป็นการร้องครั้งแรก ร้องด้วยตัวเองคนเดียว ไม่มีการรวมชื่อ ร้องคุณอารีร้องทางคุณสุนันท์ทั้งหมดกี่ครั้งคะ ครั้งแรกครับ คนเดียวไม่มีครับ
ตั้งแต่ปีห้า ปีห้าเจ็ด ยัน ยันหกศูนย์นะครับ
ร้องมาเดือนเว้นเดือนร้องจี้ตามถามถามถามถามถาม
คือร้องเรื่องนี้แหละ ใช่ไหมคะ ทีนี้คำถามก็คือว่าอย่างนี้ก่อนนะคะเรื่องนี้นะครับ ใช่ครับ
มาที่ผอ.บุญช่วงก่อนนะคะคุณจรินแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ของคุณจรินเด็ดมากค่ะอยู่ในคลิป
พอค่ะพอพอไปตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น ก่อนหรือหลัง ที่หน่วยงานอนุญาตให้เขาเปิดใช้ตึกคะ
ทั้งหมดนี้เลยค่ะจะกี่ข้อก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ
เกิดขึ้นหลังจากที่
อนุญาตก่อสร้างไปแล้วอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง

แต่ทั้งหมดที่เราระบุว่าเป็นสิบข้อนี่นะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่กับตึกเขาก่อน

ที่พื้นที่อนุญาตให้เขาใช้ตึกคะ
ตรงนี้ผมมาไม่ทัน

เป็นการกระทำผิดในระหว่างการก่อสร้าง
อันนี้ถือเป็นอันนี้คือเราตามเอกสารใช่ไหมคะ?

เพราะฉะนั้นคำถามของดิฉันเรียนขอความรู้นะคะครับ
ก็ถ้ามันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

มันผิดยับมากเลยนะคะ

ตกลงแล้วตกลงแล้วใครผิดคะ?

ก็ตึกเขาผิดระหว่างก่อสร้าง
แต่พอตึกเขาเสร็จได้ใบอนุญาตให้ใช้

เขาก็ยื่นคำขอรับใบรับรองการก่อสร้างอาคาร ค่ะท่าน
ก็ผ่านทางกองช่างกระบวนการพิสูจน์ขึ้นมา
ไปตรวจสอบขึ้นมาแล้วก็เสนอความเห็นขึ้นไป
ยังเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ซึ่งตรวจสอบตามเอกสารว่า
มีการดำเนินการถูกต้องแล้ว
เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็พิจารณาออกใบรับรอง

จำนวน เจ็ดสิบเก้า ห้อง
ค่ะ

เจ็ดสิบเก้ากับเก้าสิบห้าเนี่ยเป็นปมแล้ว แต่ ครับ
ประเด็นอื่น ประเด็นอื่นเนี่ย

ใจของท่านวันนี้มาในหลายหมวกมาก

ข้อผิดบางส่วนของตึกเขา
เกิดขึ้นตั้งแต่ระหว่างการก่อสร้าง
แล้วเจ้าพนักงานท้องถิ่นอนุญาตให้เขาใช้ตึกได้ยังไงคะ

คำว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตราสี่
นั่นคือนายกเทศมนตรี
ซึ่งเป็นผู้ที่ จะต้องอนุญาต
เพราะฉะนั้นการบังคับบัญชาการมอบหมาย
หน้าที่การงานปฏิบัติหน้าราชการนะ
มีการมอบหมายกันไปในระดับผู้ใต้บังคับบัญชา
ซึ่งในที่นี้คือกองช่าง

ข้อเท็จจริงแล้วเสนอความเห็นขึ้นมา
คงไม่ใช่หรอกที่ว่าท่านเจ้าพนักงานท้องถิ่น
หรือนายกเทศมนตรีจะต้องวิ่งลงไปดูเสียเอง

คำถามคือว่ากว่าจะได้ลายเซ็นที่ถูกต้องมา
อย่างนี้แปลว่าบกพร่องทั้งเส้นปฏิบัติงานเลยนะคะ

เอาล่ะคือมันมีสองแบบค่ะท่าน

ต้องไล่เบี้ยงแต่คนที่มีหน้าที่ลงไปตรวจ
ถูกไหมคะว่าถ้ามันพบว่าผิดระหว่างการก่อสร้าง
ก่อนคุณเซ็นหรือให้นายเซ็นว่าใช้ได้
คุณต้องพบแล้วเพราะเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างก่อสร้าง

ประเด็นที่สองต่อให้นายกไม่ต้องเดินลงไปตรวจเอง
แต่สมมุตินะคะสมมุติสมมุติถ้าเกิดความบกพร่องในการตรวจ

หมวกที่ต้องรับผิดชอบคือลายเซ็นนั้น

ก็เลยถามเข้าใจว่าลำบากใจย้ำอีกที

ดิฉันก็เลยถามว่าตกลงแล้ว
ใบอนุญาตได้มาได้ยังไงในเมื่อข้อผิด
มันมีสิ่งที่มันผิดระหว่างก่อสร้างด้วยนะคะ
เดี๋ยวใบอนุญาตหรือใบรับรองฮะ

เอาใบนี้ไปเปิดใช้ตึกได้ความหมายของฉันคืออย่างนั้น

รับรองการก่อสร้างแปลว่าพอได้แล้วเปิดใช้ตึกได้ถูกไหมคะ

นั่นแหละค่ะใบนั้นแหละค่ะชื่ออะไรก็แล้วแต่
คือได้มาได้ยังไงในเมื่อระหว่างการก่อสร้างก็รู้อยู่แล้วว่าผิดนะคะ
เพราะฉะนั้นก่อนจะอนุญาตให้เขาใช้ตึกได้ต้องตรวจอีกรอบหนึ่งสุดท้ายใช่ไหมคะ

อันนี้มีคำอธิบายกันจากในพื้นที่ไหมคะ?
หรือคุยกันในสำนักงานไหมคะว่าเราจะตอบประชาชนยังไงดี
อันนี้ยังไม่ตามเอกสารของของกองช่างเท่าที่ผมตรวจพบนะ
ก็มีการรายงานความถูกต้องมาทั้งหมด
ตอนนี้เกิดการตรวจสอบอะไรขึ้นบ้างจากกรณีนี้
แง่ของการทำงานของข้าราชการในพื้นที่คะ?

คือว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ต้องพบความผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
การทำงานเพราะว่าถ้าคุณพบว่าระหว่างก่อสร้างเขาผิด แล้วใบอนุญาตออกมา
ให้เขาใช้ตึกได้ยังไงอันนี้ข้างในตรวจสอบใครกันบ้างคะ
ก็ตรวจสอบช่างผู้รับผิดชอบแล้วก็มีการ รู้สึกว่าจะลงโทษไปนะในระดับหนึ่ง
หนักน้อยแค่หนักเบาแค่ไหนอันนี้นี่ไม่เห็นเอกสารนะ
ค่ะซึ่งเรียนขอย้อนกลับไปตั้งแต่แรกคนที่เป็น ช่าง
ซึ่งตอนนี้ย้ายออกจากพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
ท่านนั้นเนี่ย ถูกตรวจสอบด้วยป่ะคะ ตรวจสอบคนนั้นครับ
กี่คนที่โดนตรวจสอบคะ เท่าที่รู้เป็นคนนั้นคนเดียวฮะ
แต่คนอื่นนี่ผมยังไม่เห็นเอกสารนะ
ซึ่งคนนั้นมีการชี้แจงไหมคะว่าในแบบที่ไม่ใช่ชื่อเขา
แต่เป็นชื่ออีกคนนึงที่อยู่จังหวัดอื่นเนี่ยเขาเป็นอะไรกันคะสองคนนี้
เพราะคุณสุนันชี้แจงบอกว่าในแบบที่เขียนชื่อเป็นคนอื่น
ไม่ใช่คนที่เป็นคนในพื้นที่
ตกลงเขาเป็นอะไรกับอีกคนที่เอาชื่อมาเป็นคนออกแบบคะ เอาเท่าที่ผอรู้
ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรกันแต่ขอเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับ
เรื่องการใช้ชื่อ ผู้เขียนแบบเนี่ย ตามกฎกระทรวงฉบับที่สิบ ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อผู้เขียนแบบ
หรือลายมือชื่อผู้เขียนแบบ ดูกฎกระทรวงฉบับที่ สิบ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ข้อที่สิบ เขาบอกว่า
และออกแบบให้ชัดเจนทุกแบบทุกใบ นั่นคือแบบที่ถูกต้อง

ไม่จำเป็นต้องมีลายมือชื่อผู้เขียนแบบ

แล้วถ้าไม่ต้องใส่ชื่อก็ไม่ต้องถามหาลายเซ็นถูกไหมคะ

ถ้าไม่ต้องมีก็ได้เนี่ยนะคะ
แล้วเจ้าตัวเขาถูกเอาชื่อมาใส่ได้ยังไง

แล้วเอกสารนี้มันต้องผ่านพื้นที่ตอนอนุญาตสิคะ

ถ้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นั่นข้อหนึ่ง
แต่เมื่อมีแล้วไม่มีลายเซ็นนั่นข้อสอง
ข้อที่สามสุดท้ายแล้วคนนี้เป็นใครยังไม่รู้เลย

ไม่ใช่ว่ามีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ
กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องมี
กฎหมายกำหนดว่าต้องมีสถาปนิกวิศวกรเท่านั้น

แต่คนที่มามีชื่ออยู่เนี่ยเป็นใคร

ที่รับงานคุณสุนันตั้งแต่แรกไหมคะผอค่ะ

คือเราตรวจสอบเฉพาะในเรื่องที่ข้อกฎหมายกำหนด
เพราะอันนี้คนเขียนแบบ
กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องมี
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนเกินของเอกสารมา
อย่างสมมุติเอกสารที่บอกให้ต้องยื่นมา

เพราะมันไม่มันไม่เกี่ยวข้องกับที่ข้อกฎหมายกำหนดไว้
ต่อให้มันแปลกหน่อยก็ไม่ต้องตรวจเหรอคะ?
ก็จะตรวจแบบประกอบการอนุญาตทำอะไรล่ะฮะ

ก็แปลกตรงที่ว่ามันมีมาได้ยังไง
อันนี้ซึ่งก็ไม่ได้ตรวจสอบใช่ไหมคะ?

ตอนร้องเนี่ยร้องละเอียดขนาดนี้ไหมคะ?

ฉบับแรกเนี่ยร้องให้ให้เป็นการตรวจสอบทั้งหมดทั้งอาคาร ทั้งอาคาร ค่ะ
พอร้องไปทั้งหมดทั้งอาคารแล้วก็เราก็ได้แว่วข่าวมาว่า
เป็นการ ให้คุณสุนันท์เนี่ย ยื่นแก้ไขแบบบางส่วน

ซึ่งเราถามไปว่าตอนนี้ท่านทำถึงไหนแล้วที่เราร้องไป
ตอบมาว่ามีหนังสือถ่ายมาว่าได้ออกคำสั่งแก้ไขเป็นบางส่วน

เราร้องไปเกือบสิบเกือบสิบสองข้อหา

ก็เลยทำกลับเลยทีนี้เจรนายให้เลย ค่ะ

นั่นขึ้นมาก็คือ ห้าชั้นเป็นหกชั้น ซึ่ง
ตึกข้างหน้าอย่างเงี้ยตึกข้างหน้าสร้างไม่ได้ระยะร่นผังเมืองก็สร้างซะ อ่า
ไม่มีเทเลสข้างหน้าก็สร้างซะ
ระยะร่นรถดับเพลิงวิ่งได้ก็วิ่งไม่ได้ซะ อา

ข้างหลังห้ามเปิดหน้าต่างก็สร้างหน้าต่างซะ
เผื่อคนเช่าได้เฟี้ยงของมาที่รถคนวิ่งผ่าน อา
ระยะห่าง แปดสิบ เซนนะครับ

เรียนถามคุณอารีแบบนี้ปิดท้ายเอาแบบกระชับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยต่อคุณจรินรอแป๊บรอแป๊บ
คุณอารีบางข้อเนี่ยนะคะบางข้อในลักษณะของการต่อเติมเนี่ย

คุณอารีเวลาร้องเนี่ยร้องคุณสุนัน

มันตั้งแต่ลงเสาเข็มนะคะ ตั้งใจฮะ ช่วงนั้นที่เขาสร้างใหม่ๆเนี่ย
บังเอิญเราก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเขา
เขาไม่ได้มาร้องเราเราก็เลยต่างคนต่างอยู่ครับ

ต่างคนต่างอยู่เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้ศึกษากฎหมายพรบควบคุมอาคาร
พอมีเรื่องกันปุ๊บก็เลยเอาตำรามาศึกษาขอเพื่อนมามาเปิดอ่านดู
พออ่านดูก็เลยทราบว่าผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกือบน่าจะ สิบ รายการ

ตอนที่ร้องบางอย่างคุณสุนันต้องตอบให้ได้เรียนเข้าใจ
โดยเฉพาะเรื่องการต่อเติมใดก็แล้วแต่นะคะ
แต่บางอย่างที่ตั้งแต่ลงเสาเข็มแล้วยิ่งเป็นของที่มาเป็น เฟสสองอะ
คุณอารีสงสัยแค่คุณสุนันหรือคุณอารีสงสัยข้าราชการด้วยเอาอย่างนี้
จริงแล้วผมก็สงสัยว่าบ้านผมทำผิดผมยังต้องโดนต้องแก้
แล้วปล่อยมาได้ไง อืม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีเวลาให้สำนึกตัวสำนึกคิดตั้ง สองสาม ปี
เจ้าของตึกว่าไม่ควรทำซ้ำอีก แต่ก็กระทำอีก
สร้างครั้งแรกปี ห้าสิบ เสร็จ ห้าสิบสอง ใช่
มีความนึกคิดอีกสามปี สร้างใหม่อีกแล้วก็แบบเดิมทรง เดิม ใช่ เข้าใจ
เข้าใจทุกอย่างที่ฉันได้คำตอบคือสรุปแล้วที่เป้าที่ไปเนี่ยไปที่คุณสุนัน

คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อันนี้แค่ต้นทางว่าทำไมถึงมีเรื่องนี้แทรกขึ้นมา
ว่าคุณสุนันก็ต้องตอบบางคำถามให้ได้
แต่เดี๋ยวกลับมาคลิปอีกระลอกหนึ่งค่ะว่า
เอาล่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ยี่สิบล้านสามหมื่นเนี่ยมาจากไหนสักครู่ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคะว่าในส่วนของคุณสุนันเองเนี่ย
ก็มีข้อกล่าวหาเพราะว่าโดนร้อง
เอกสารมีอยู่ขั้นตอนมีอยู่ชัดเจนนะคะ
ทีนี้มันมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคลิปเสียงที่ถูกปล่อย
มันมีคลิปออกมาอยู่สักสองคลิปนะคะแต่เมื่อวานที่เราใช้คลิป
ใช้คลิปเดียวคลิปที่พูดถึงจำนวนเงินจำนวนมากนะคะ
พูดถึงตัวเลข ยี่สิบ ล้าน แล้วในนั้นก็มีพูดมีเสียงผู้ชาย
มีพูดถึงคนนั้นพูดถึงคนนี้มีเรียกผู้กอง
ให้ฟังอีกครั้งสำหรับคลิปที่ปล่อยออกมาค่ะ
อันนั้นมันผ่านมาแล้วแต่เราติดเราติดใจไอ้เรื่องที่ว่า เออบอกว่าคิดว่าจะได้ค่าเหนื่อยสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยแล้ว
เคลียร์ยังไงอะแกก็พูดว่า อะไรไม่รู้แล้วบอกเอ้ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยว
ถ้าสักห้าล้านผมไม่น่าจะคุยให้ได้

อย่างนี้เขาก็รวมหัวกัน

ผมกลับบ้านแล้วผมก็โทรคุย

ผมก็โทรเล่าเรื่องที่ว่าผมได้ยินอะไร

ก็เล่าเรื่องเนี่ยก็เล่าเรื่องมันธรรมดา

เพียงแต่ได้ยินก็เล่าให้เพื่อนฟัง

คือคุณจรินกับคุณสุนันเนี่ยคุยกันเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้น

ตั้งแต่เกิดปัญหาในการร้องเรียนกันไปกันมา
เพราะถ้าเกิดไม่ยุติเดี๋ยวเสร็จมาก็จะมาร้อง

หมายของคุณจรินที่พูดวันนั้นกับคุณสุนันเนี่ย

ต้องการจะบอกว่าผมได้ยินมา

สื่อสาร ผมไม่แน่ใจว่าจะเสียดสี

และจะมาส่งสัญญาณสื่อสารอย่างนี้

ผมได้ยินผมก็ได้ยิน

หลังจากนั้นเนี่ยโจทย์ของเราคือ
ปัญหาคือการจะทำอย่างไร

ก็หลังจากนั้นเนี่ยลงมาลงมาจาก

ก็จะกลับแยกย้ายก็ลงมาห้องเล็กกัน

ผู้กองถ้ามันไม่ได้แก้
ปัญหามันก็จะบานปลาย

ผู้กองขออนุญาตผู้กองเขาบอกว่า

งั้นตรวจสอบ ว่า

เดี๋ยวรอสักยี่สิบวันก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเผื่อจะพอมีทางออกและแก้ได้
ก็ตั้งตุ๊กตาเขาก็ตั้งเล่น
แต่เขาก็ตั้งมาเขาก็จะส่งให้ใครเคลียร์

คุณจรินจำจำคลิปเสียงที่เปิดมาสักครู่นี้ได้ใช่ไหม

เหตุการณ์ที่คุยกันเนี่ยน่าจะประมาณสักปีหนึ่งแล้ว

นั่งคุยกันอยู่ในห้อง อยู่ใน

ยืนคุยกันกี่คนคะ โดยประมาณน่าจะประ

แล้วก็น่าจะมีสมาชิกอีกสักท่านสองท่าน
ไม่แน่ใจจำไม่ได้ ไม่มีฮะกลับกันหมดแล้วแยก มีมีทางฝั่งคุณสุนันท์อีกไหมคะ

สักห้าหกท่าน โดยประมาณเนี้ย
เสียงหลักเลยคือเสียงเสียงคุณจรินนั่นแหละ

ตัวคลิปเนี่ยผมกลับไปแล้วผมก็โทรไง
แต่ เผอิญซ้อแกอัดคลิปไว้ อ่า อ่
ทีนี้ตอนที่พูดกันเนี่ยนะคะเอาเนื้อก่อน

สิ่งที่ต้องการจะพูดคืออยากจะเคลียร์ปัญหา
ระหว่างคุณอารีกับคุณสุนัน

ผมเคลียร์ตั้งแต่แรกมันเคลียร์ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
แล้วตอนที่พูดถึงตัวเลขเนี่ย

มาพูดแบบเหมือนเสียดสีเรา

ผมกับสุนันท์เนี่ยเมื่อเกิดลงปั๊มแก๊ส

คือคุณอารีไม่โอเคคุณจรินพอมีข้อพิพาทกัน เพราะว่าเนื่องจาก

ผมก็พยายามต่อต้านด้วย

ล้านเลย สิบล้านยี่สิบล้านคืออะไรคะ ล้านเพราะฉะนั้นวันนี้มาประชุมกัน

วันนี้มาน่าจะได้ตังค์ติดมือติดไม้

ก็คือเหมือนเหมือนได้ยินก็ไม่ได้จำอะไรมาก

เขาพูดกับเราหรือเขาพูดกับคนอื่นคะ

ผมเดินข้างหน้าผมจะไม่ได้ไปหันหลังด้วย

ผมไปกับทีมงานทั้งทนายผมประมาณสามคน

พูดแดกให้พวกพายกระซิบในเทศบาลไปบอกคุณสุนันท์ ค่ะ
ว่าคุณคุณทำกับผม เสียหายเป็นสี่สิบล้าน
แต่ก็อยากยุติมันก็ควรที่จะต้องชดใช้เขา

ความหมายของเรียนคือว่าสิ่งที่พูดต้องการแบบนั้นจริง

เราเคยเรียกร้องค่าเสียหายจากฝั่งเขาไหมคะ?

คือผู้กองเนี่ยทุกครั้งที่มีประชุมเนี่ยผู้กอง

ปัญหาขัดแย้งเขาก็เป็นผู้เชิญ อ่า

แล้วความเข้าใจที่บอกว่า

ข้าราชการไปหยิบกับไอ้เทปสามหมื่นห้าพัน

เอาวันนี้ในส่วนข้าราชการไอ้สามหมื่น

เคยพูดไหมว่าเออเราอาจจะแก้ไขปัญหานี้ได้

ต้องยอมรับว่าไม่มีใครมีเขา
เขารู้ว่าผมน่ะสนิทคุณนันไม่กล้าหรอกครับ

คุณจรินยืนยันว่าได้ยินมา

ที่พูดขึ้นแค่อยากเสียดสี

เดี๋ยวกลับไปยังไม่หายสงสัย

ขอคุ้มครองพยานไปกองปราบ

จากคำพูดของคุณจรินเนี่ยนะคะ

คำสั่งที่ออกมาล่าสุดคือ ยี่สิบเอ็ด

เป็นคำแจ้งกำชับว่า
สิ่งที่ผมออกคำสั่งมาตั้งแต่ต้น
จนถึงลื้อถอนอาคารเนี่ย

เป็นการกำชับและเร่งรัดให้ปฏิบัติตามคำสั่งที่ออกมาแล้ว อืม
แต่วันนี้คุณยังใช้อาคารอยู่
ยังไม่มีการลื้อถอนอาคาร
คำสั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสั่งว่าอะไรคะ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
เป็นเพียงว่าแจ้งว่า
ให้คุณปฏิบัติตามคำสั่ง

ที่ออกไปเมื่อ สิบสอง ตุลาห้าแปด

คุณยังไม่ปฏิบัติตามเลย

อันนี้คือคำสั่งที่บอกให้ทำอะไรคะ

ทีนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาหกศูนย์

ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานที่ห้ามใช้อาคาร

คำถามของดิฉันคือว่าตามกฎหมายเนี่ยนะคะ
การที่คำสั่งที่มันจะต่อกันเนี่ย

นอกนั้นไม่มีไม่มีห่วงเวลา

สามารถออกให้ปฏิบัติตามได้เลยถูกไหมคะ?
สามารถออกคำสั่งให้ ยื่นคำขออนุญาตดัดแปลงอาคาร ได้เลย

คือช่วงระยะเวลาจากตุลาห้าแปดถึงกันยาหกศูนย์มันสองปี

ปีนี้เนี่ยถ้าจะให้เข้าใจว่า
เมื่อไม่จ่ายเงินก็เลยโดนบีบ

คืออาจจะบอกได้ว่าก็อาจจะให้เขาเข้าใจอย่างนั้นได้

จริงแล้วช่องไฟมันต้องห่างกันแค่ไหน
ในแต่ละคำสั่งต่อคำสั่งค่ะ คำสั่ง
คำสั่งที่สามที่เขาให้ให้เขาดัดแปลงอาคาร

คือคุณต้องยื่นเอกสารเข้ามาทั้งหมดให้ให้ตรวจสอบ

เห็นชอบกับคำสั่งของเราว่าออกถูกต้องตามกฎหมาย อ่า
ซึ่งพอก็เลยจะบอกว่าที่ออกมาล่าสุด
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกเงินแล้วไม่ให้
ไม่ใช่กันแกล้งคือออกตามลำดับคำสั่ง
เพราะมีคำสั่งอื่นก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมคะ

เป็นเพียงกำชับให้เจ้าของอาคารและผู้อยู่อาศัย
ปฏิบัติตามคำสั่งที่ออกมาแล้วยังมีผลบังคับใช้อยู่
แต่คลิปกลับออกมาโยงว่าเรียกรับเงินแล้วไม่ได้เงิน

ซึ่งมันคนละเรื่องโหดไหมฮะคืออย่างนี้มัน มันเป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นการออกคำสั่งนี้มันจะต้องมีหนึ่ง สอง สาม

ทีนี้จริงแล้วเนี่ยนะคะคือเราต้องการต่อสายคุณสุนันเข้ามาด้วยนะคะ

แต่ว่าเวลาไม่พอเดี๋ยวต้องกลับมาที่คุณจรินว่า
คุณจรินกำลังจะบอกว่าเรื่องยี่สิบล้านเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมด

ผมอยากให้คุณสุนันท์ต่อสายเข้ามาแล้วชี้แจงว่าข้อเท็จจริง
ตรงยี่สิบล้านเนี่ยตรงฟังจากผมอธิบไปมันคืออะไร
เดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยประหลัดก็มารวมกับผมสุดท้ายผมก็ไปเป็นประหลัด
ณวันนี้ผมคือตัว ยี่สิบ ล้านไม่ได้เกี่ยวกับประหลัดแต่อย่าง ใด ค่ะ
คือเรายังไม่ได้เอาประเด็นของประหลัดซึ่งเป็นประเด็นส่วนตัวของประหลัดมานะคะ
คือเนื่องจากถามตรงยังไม่ได้เปิดเรื่องนี้นะคะเราเอาเรื่องหลักก่อน

ได้ฮะ ได้ฮะยินดี อ่า
วันนี้ติดหรือว่าถ้าสมมุติเชิญท่านท่านมาคะหรือยังไง
วันนี้ผมได้รับคำสั่งจากท่านทางโทรศัพท์ ซึ่งผมอยู่ต่างจังหวัด ค่ะค่ะ
ผมกลับมาที่สำนักงานก็ไม่เจอท่าน แล้วก็ท่านได้มอบหมายทางรองปลัดพาผมมาที่นี่
คือดิฉันจะถามว่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้รายการถามตรงเนี่ย
งดเราถ่ายทอดกีฬา ถ้าเราจะได้ ปะกันอีกทีเนี่ยก็คือวันศุกร์ ครับ
ทีนี้ที่ถามไว้เนี่ยคือต้องการเปิดวงนั่งชี้แจงกันไหม
ผมกราบเรียนเลยด้วยความเคารพอย่างสูง วันนี้เนี่ยส่วนว่าถ้าผมผิดกระบวนการเดินเลยนะฮะ
แต่ส่วนซอสุนันท์กับผมในตัว ยี่สิบ ล้าน อันนี้ต้องเคลียร์ อ่า
ผมอยากกราบเรียนว่าเชิญมานั่งคุยกับผมไม่ต้องใครก็ได้ระหว่างสุนันท์กับผม
เพราะมันเปิดมาประเด็น ยี่สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สสุนันท์กำลังพูดว่า
มีพูดกันต่อเนื่องยี่สิบล้านพูดมาตลอด อืม
ผมพูดผมก็บอกชี้แจงผมพูดในเวลาครั้งเดียวเท่านั้น
ไม่แล้วคุณจรินกล้ารับรองเหรอว่าไม่มีคนอื่นไปพูดแทน
ไม่มีคนอื่นไปเรียกจากเขา กล้าพูดแทนไหม อันนั้นผม
ผมจะไปรู้คำพูดที่ ยี่สิบ ล้านพูดมาตลอด อันนี้เฉพาะ ยี่สิบ ล้าน
ประเด็นเนี่ยมันถูกเสียงผมมันถูกกว่าคลิป
ถ้าคนอื่นต้องชี้แจงตรงคนอื่นสิครับแต่ไม่งั้นในสังคมจะบอกไอ้ยี่สิบล้านเนี่ย
คือเขาสงสัยว่าเป็นเขาสงสัยเขาสงสัยนะต้องชัด
ว่าเป็นขบวนการฉันเลยถามว่าคุณสุนันขออภัยค่ะคุณจริน
รู้เหรอว่าไม่มีคนอื่นไปพูดอีก
รู้เนี่ยผมไม่รู้แต่ประเด็นเนี่ยต้องนอกเหนือจากสิบล้านเนี่ยท่าน
คุณสุนันท์ที่เปิดมาก็ต้องยืนยันไปเลยนะ

โดนมาตลอดคืออะไรแต่ประเด็นเปิดหัวไว้ยี่สิบล้าน
หลังจากนั้นโดนตลอดสังคมจะเข้าใจยังไงฮะ
ถูกไหมว่าเปิดหัว ยี่สิบ ล้านเนี่ยและก็มีการพูดมาตลอด
ตอนนี้มันจะแยกยังไงฮะมันก็ต้องผมที่แสดงว่า
มีพูดคุยกันตลอดก็โยงเลยสิครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมาแม็กเบย์หรือเปล่า
อันเนี้ยถ้าราชการและหน่วยงานตรงโน้น
ผมอาจจะเป็นสะพาน และก็ส่งสัญญาณมาเพื่อเป็นแบล็กเมย์หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าในเหตุการณ์เนี่ย

ณวันนี้เรื่องเข้าไปกองปราบดำเนินการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วนผมยินดีจะตรวจสอบข้อเท็จจริงอ่า

ฉันขอกลับไปที่เรื่องตั้งต้นเลยว่า
ถ้าจะร้องกันว่าเขาผิดหรือเราโดนร้องว่าเราผิดเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าคือเรื่องนี้มันไม่ให้มองว่าไม่เกี่ยวกับ
ข้อพิพาทและข้าราชการลำบากนะคะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่ข้าราชการเองก็ถูกต้องสงสัยว่า

แล้วมันเลยกลายเป็นข้อพิพาทไง ว่าไปครับ

แต่ประเด็นเนี่ยของผมว่าเมื่อเกิดปัญหา

จะยุติในการไกล่เกลี่ยและบ้านติดกัน
แล้วคำสั่งที่เซ็นให้เขาใช้แล้วจนเกิดข้อพิพาท
ไม่ได้เกี่ยวกับผมผมไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้คำสั่งเซ็นใช้มี
ระเบียบข้อกฎหมายอะไรไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย

มันเป็นเรื่องของกระบวนการ
ในข้าราชการว่าหนึ่ง สอง สามเป็นอย่างไร
แต่สิ่งที่เราเนี่ยในกรณีที่มันเห็นว่าเกิดข้อพิพาท
ทำยังไงให้เกิดการยุติ เท่านั้นเอง อ่า
แต่ไม่ใช่ว่าเอาตรงข้อพิพาทจุติจากความปรารถนาดีของเราไป
โยงกันมาและการเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังว่า
วันนี้ได้ยินมา ยี่สิบ ล้านวันนี้ถูก โยง อะเข้าใจ

ผมไม่เป็นธรรมแล้วมันเกิดความเสียหาย
ใครตอบเพราะฉะนั้นสิ่งวันนี้อยากจะให้เชิญมา

เพราะประเด็นหลักของเรื่องคือเขาร้องข้าราชการเป็นหลักนะคะ
ข้าราชการเป็นหลักนะคะเรายังตามเรื่องนี้อยู่นะคะ